เป็นภารกิจของกู้ภัยใจพระอีกหนึ่งภารกิจนะคะ

ลงพื้นที่ไปค่ะไปที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันแบบน่าสงสารมากจริง
สภาพบ้านมีแต่กองขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
คุณบินลงพื้นที่ไปไปเจอในบ้านหลังนี้เขาจะอยู่กัน
มีผู้ชายกับผู้หญิงอายุยี่สิบกว่า
แล้วก็มีลูกน่าจะเป็นลูกสามคนนะคะ
อายุสิบสองอายุเจ็ดขวบอายุห้าขวบ
เขาลงพื้นที่ไปกับทีมมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
อยู่ในซอยรามอินทราหกสิบ
นี่ค่ะสภาพบ้านคือมีแต่ขยะค่ะ
กลิ่นเกลินเนี่ยโอ้โหเหม็นไปหมด
คือทีมงานเองยังบอกเลยว่าคือแทบพังงะแทบเป็นลมเลยนะ

ถึงแม้ว่าดูภายนอกจะเหมือนเป็นทาวน์ฮาวส์หลังนึง

คือมีแต่ขยะซุดโทรมมากแล้วก็อยู่กันแบบ
มีผู้ชายกับผู้หญิงอายุยี่สิบกว่า
คู่นี้เขาน่าจะเป็นสามีภรรยากันนะคะ
แต่ดูเหมือนคนอาจจะมีสติไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่
มีลูกสามคนลูกสาวอายุสิบสอง
อีกคนนึงอายุเจ็ดขวบแล้วก็มีลูกชายอายุห้าขวบ
นี่นะคะทีมข่าวบอกเลยว่าสภาพคือเท่าที่เห็นแล้วน่าสงสารมากจริง
มอมแมมทั้งหิวโซนะคะ
คุณบินบอกว่าพอคุยกับครอบครัวนี้เนี่ยนะทำให้รู้ว่าจริงแล้วเขามีลูกคนเล็กอีกคนนึง
แต่ปล่อยให้ป่วยตายไปเมื่อหลายเดือนก่อน

ผู้ชายที่เป็นสามีจริงแล้วเป็นพ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อแท้
บ้านหลังนี้เป็นบ้านญาติเขามาอยู่กันที่นี่เพราะไม่ต้องเสียค่าเช่า
พอเจอพิษโควิดสิบเก้าเข้าไป งานไม่มีเงินไม่มีไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เขาอยู่กันแบบไม่มีน้ำไม่มีไฟมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
หนูน้อยตัวเล็กคนนี้ลูกชายคนเล็กห้าขวบอะไม่ได้อาบน้ำมาเก้าวันแล้ว
แล้วคุณบินก็เลยอาสาไปซื้อน้ำมาค่ะแล้วอาบน้ำให้เลยแบบนี้
ตากับรถไม่สระผมนะเมื่อกี้ครีมนวด เขานวดก่อนแล้วค่อยสระ อันนี้ครีมนวด นวดให้ผมนุ่มก่อนเพราะว่าผมหนูแข็ง
โอ้โหนี่นะคะคุณบินอาบน้ำให้เลยนี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะคุณบินกับทีมงานนะคะ
ก็ประสานการไฟฟ้าประสานการประปาขอต่อมิเตอร์นะคะ
ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้หมดที่ค้างเอาไว้ประมาณแปดพันบาท
แล้วก็ผูกปินโตกับร้านอาหารแถวนั้นให้เด็กได้กินข้าวอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ประสานตำรวจให้มาดูด้วยนะคะครับชาวบ้านแถวนั้นสงสัยแบบนี้ค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้ว่าติดยาเสพติดหรือเปล่า
ถึงปล่อยให้สภาพบ้านเป็นแบบนี้คือถ้าติดยาเสพติดเนี่ยที่น่าเป็นห่วงมากคือลูกทั้งสามคนไงฮะที่อยู่กันในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยอัน
เป็นห่วงหนักคุณบินบอกว่าเดี๋ยวประสานให้แล้วก็จะดูแลต่อนะคะ